คนกำลังจะแต่งงานอย่างมากกี้ราศี
แต่คนก็สังเกตสังกาจริงเลยว่า
ไม่ได้มาร่วมพิธีมั่นหรอกหรือนะคะ

ไปกันเยอะแยะนะคะมากมายทีเดียว
ค่ะจึงขอฝากมาชี้แจงนะว่าวันนั้นเนี่ยติดงานที่ต่างจังหวัดจึงไม่สามารถไปร่วมงานได้จริงๆแต่คาดว่าจะไปงานฉลองมงคลสมรสนะคะไปแน่นอนค่ะงานนี้ทั้งนี้นะคะเจ้าตัวไม่ซีเรียสหากจะจับถูกจับตามองนะ

แล้วก็ตอบกลับว่าเดี๋ยวขอหาสาวคนรู้ใจก่อนนะจ๊ะ
พอถามที่บ้านเอาเร่งไหมล่ะคุณแม่เนี่ยจะไปเร่งไหม
แล้วบอกว่าคุณแม่ชิลค่ะมันก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรนะคะ

วันนั้นผมอยู่กำแพงเพชรครับผมใช่ไปทำงาน
เจอกันกับกี้กับคุณป๊อกตอนงานแต่งของคุณเป๊กคุณนิว
ก็บอกไปแล้วว่าวันมั่นไม่ได้ไปเพราะว่าติดงานอะไรอย่างนี้

มันก็เป็นเรื่องที่คนก็แบบคงจับตาดูว่าจะไปไหม
เพราะว่าเราก็แบบสนิทกันด้วยเป็นคู่จิ้นกันด้วยอะไรอย่างนี้

งานแต่งงานของเพื่อนทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะเป็นใคร
ถ้าว่างไปแน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าติดงานก็อดไป
แล้วก็คือเป็นเรื่องที่แบบคือเพื่อนทุกคนเข้าใจ

คือเราก็ยังอยู่ในวัยที่ได้อยู่
เรื่องของแบบความรักหรือว่าเรื่องของการมีคู่
มันถามว่าคิดไหมมันก็มีแว๊บเข้ามาบ้าง

แต่ว่าแค่ยังไม่รีบด้วยครับ

สาวคนที่จะมาเป็นคู่ของบอยจริงเลย